ให้คุณผู้ชมดูคลิปคลิปนี้ค่ะชาวเน็ตบอกว่าเอ๊ะเป็นรถกระบะส่งของโกงความตายมาก
รถกระบะขับไปดีอยู่เลนขวาแล้วไปปีนเข้ากับแท่งบารีเออร์
ตะแคงซ้ายขวาซ้ายขวาแต่ไปต่อได้ค่ะอันนี้ไงนี่ไงขวาซ้ายขวาซ้าย
สุดท้ายขับต่อไปได้นะคะเอาดูดูค่ะเอาดูค่ะ คุณผู้ชม
ภาพภาพแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนะคุณดูนะ
เกือบจะพลิกคว่ำแต่ไม่คว่ำซ้ายขวาซ้ายขวา
แล้วสุดท้ายไปต่อได้เฉยเลยค่ะ เอ้ยไปได้เฉยเลยฮะ
บางคนก็บอกว่ามันเป็นตลกร้ายนะ
แต่ก็ไม่ได้อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะ
ชาวเน็ตเห็นคลิปนี้คุณเชื่อไหมคนเข้าไปแชร์เยอะมาก
วิพากษ์วิจารณ์เยอะมาก ชาวเน็ตบางคนที่เขา
พอที่จะมีความรู้เกี่ยวกับการขับรถส่งของ
เน็ตเขามองว่าคนขับเนี่ยข้อมือน่าจะแข็งแหละ
พอแข็งเสร็จปุ๊บสามารถฝืนประคองพวงมาลัยได้
บางส่วนก็บอกว่าน่าจะช่วงล่างแหละ
น่าจะสภาพของรถดีแหละ
โดยเฉพาะช่วงล่างรถกระบะแบบนี้นะ
ถ้าเกิดว่าตะแคงแล้วแบบนี้นะ
ส่วนใหญ่โอกาสที่ ยางมันจะมากระแทกกับพื้น
แล้วยางแตกจนรถกระบะพลิกคว่ำมีสูงมาก
อันนี้น่าจะหนึ่งสภาพรถดี
ยางรถนะคะตรวจสภาพมาดี
แล้วคนขับเนี่ยมีความเชี่ยวชาญข้อมือแข็งมาก
เคราะห์ดีด้วยให้อีกอย่างหนึ่งแล้วกัน